ปีนี้อายุครบสามสิบสองปีแล้วนะคะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าปังไม่ไหวจริง
โดยเฉพาะแฟนคลับแดนมังกรจัดใหญ่จัดเต็ม

เอ๊ะมันดอกไม้อะไรสีม่วงคุณผู้ชมนี่แบงค์มาทั้งนั้นเลยค่ะแต่ต้องบอกงี้ก่อน
เจ้าของวันเกิดหน้าบานมากเลยแฟนคลับอบอุ่นจริงนะคะ
ปีนี้ไม้อายุครบสามสิบสองปีเต็มแล้วค่ะ
ด้วยการส่งช่อดอกไม้ธนบัตรสุดปังนะคะ
ส่งมาล่วงหน้าก่อนจะถึงวันเกิดอีกนะฮะ
ซึ่งช่อดอกไม้เงินสดเนี่ยสูงเกือบสองเมตรคุณดูนะฮะ
เรียกว่าส่งมาเตอร์ไพรส์กลางกองถ่ายภาพยนตร์นะ
แล้วก็มีขนมนมเนยมาเลี้ยงกองถ่ายแล้วก็ทีมงานอีกด้วยนะฮะ
ส่วนแฟนคลับชาวไทยไม่น้อยหน้าจ้ารักไหมเหมือนกัน
ทำโปรเจกต์น่ารักตอนนี้เขากำลังฮิตไงคุณรถตุ๊กเนี่ยนี่ฮะ
ติดป้ายวันเกิดรถตุ๊กไปเลย
ร้อยคันวิ่งกันให้ลึ่มเลยในกรุงเทพนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยสนับสนุนให้พี่คนขับรถตุ๊กมีรายได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
รวมไปถึงนำอาหารแล้วก็ของใช้ที่จำเป็นจำนวนมากนะคะ
มอบให้กับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ดนะคะ
แล้วก็แฟนคลับก็รวมตัวกันไปสวดมนต์อีก
สวดมนต์ขอพรให้หนุ่มไม้เนื่องในวันคล้ายวันเกิดนะ
คนเวลาเขารักนะเขารักทุ่มเทจริงนะคุณผู้ชมนะ
นี่ยังไม่รวมแฟนคลับจากประเทศอื่นอีกนะ
มีส่งของขวัญแล้วก็ข้อความมาอวยพรหนุ่มไม้มากมายเลย
เจ้าตัวเนี่ยปลื้มไม่หยุดเลยนะคะที่แฟนคลับยังรัก
แล้วก็ให้การสนับสนุนเขามาโดยตลอดนะคะ

การแสดงก็ดีนิสัยก็น่ารักนะคะ
เอาเป็นว่าสามสิบสองแล้วปีหน้าสามสิบสามอีก
ก็ขอให้ดีปังขึ้นไปอีก
ปีนี้รถตุ๊กใช่ไหมรอบเมืองกรุงเทพ
เดี๋ยวปีหน้าอาจจะเป็นรถคันใหญ่กว่านี้นะ

แท็กซี่รถทงรถทัวร์อะไรอย่างนี้นะ
รถนี้ดีกว่ารถไทยรัฐเรานี่แหละ

โอ้โหแฟนคลับก็ทุ่มเทใจให้คุณไม้ไปเลย